มีอีกหนึ่งเรื่องราวในโลกโซเชียลที่กลายเป็นประเด็นนะคะ
มีแฟนเพจเฟซบุ๊คชื่อดังเพจหนึ่ง
เขาได้มีการโพสต์ข้อความว่ามีอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เป็นอดีตนักการเมืองชื่อดังตัวย่อก็คือสอเสือพอ
คุณผู้ชมลองนึกตามว่าเอ๊ะจะเป็นใครนะคะทีนี้
ร้อนถึงพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงค่ะ
ก็หอบเอกสารหลักฐานต่างเหล่านี้เลย
ไปพบกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
อยากจะให้เอาผิดเพจดังเพจนี้
ท่านพลตำรวจเอกสมยศบอกว่ามันก่อให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์

คือเพจนี้เนี่ยเขาพูดในลักษณะที่ว่า
พลตำรวจเอกสมยศไปหุ้นเปิดบ่อนอยู่ในกัมพูชา
แล้วก็มีเนื้อหาคล้ายกับการแอบอ้างสถาบันเบื้องสูง

เรื่องบ่อนเบิ่นเนี่ยเขาไม่ติดใจอะไรมากนะ
แต่ติดใจจริงก็คือเรื่องของการแอบอ้างสถาบันเบื้องสูงนี่แหละ

นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปธรรม
เข้าพบพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพนักงานสอบสวน
เพื่อแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ

ตัวย่อก็คือสอเสือพอผ่านและอดีตนักการเมืองของไทย
ไปร่วมลงทุนเปิดบ่อนกาซิโนในกัมพูชา
แล้วก็เนื้อหามันลักษณะเหมือนกับการพาดพิง

คนอ่านเนี่ยมันอาจจะเข้าใจผิดได้
แล้วก็ทำให้ตัวเองได้รับความเสียหาย

จริงแล้วไม่ได้ให้ความสำคัญหรือว่าเดือดร้อน
ไปที่เรื่องของการลงทุนเปิดบ่อนนะคะ
เพราะว่าก็ยอมรับว่าที่ผ่านมาคุณผู้ชมน่าจะจำได้ว่า
ท่านสมยศเนี่ยสนับสนุนการเปิดบ่อนกาซิโนถูกกฎหมาย
ในประเทศไทยแล้วก็เดินหน้าสนับสนุนมาอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ยอมรับด้วยว่าตัวเองเนี่ยพอไปต่างประเทศก็ไปบ่อนบ่อยนะ
ก็ไปไปใช้บริการบ่อนกาซิโนอยู่บ่อย
แต่ประเด็นที่รับไม่ได้แล้วก็ต้องมาแจ้งความอยากจะให้เอาผิดเนี่ย
ก็คือการที่อ้างว่ามีการแอบอ้างสถาบันเบื้องสูง
ท่านสมยศยืนยันว่าตัวเองและครอบครัวไม่เคยกล่าวอ้างเลย
ไม่เคยกล่าวถึงสถาบันเบื้องสูงเลยค่ะ
ลองฟังเสียงพลตำรวจเอกสมยศดูหน่อยค่ะ

เพราะว่า ในเนื้อหาบอกว่าเป็นอดีตผบตร ชื่อย่อสอเสือ พอพาน

มันก็ไม่มีคนอื่นมีการกล่าวอ้างเบื้องสูง
ตรงนี้ผมยอมไม่ได้นะครับ
จะบอกว่าผมไปหุ้นส่วนเป็นหุ้นส่วนกับบ่อนการพนัน

เพราะว่าตัวผมเอง ก็เป็นผู้ที่สนับสนุนการมีบ่อนการพนันที่ถูกต้องนะครับ
ตามกฎหมายมาโดยตลอด
พลตำรวจเอกสมยศยืนยันนะคะว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยตัวเองก็สนับสนุนนะ
เรื่องของการเปิดบ่อนการพนันอย่างถูกต้องอย่างเสรี
กาซิโนทั้งพนันฟุตบอลอยากจะให้เมืองไทยเปิดเหมือนกับต่างประเทศ
ถ้าตัวเองมีอำนาจก็พร้อมจะผลักดันเรื่องนี้ให้มันถูกกฎหมายทันที
แต่ตอนนี้ไม่มีอำนาจอะไรก็ไม่สามารถผลักดันออกมาได้
เพียงแค่สนับสนุนแนวคิดนี้เท่านั้นนะคะ
ท่านสมยศก็บอกว่าก็จะยังคงเดินหน้าจริง
สนับสนุนเรื่องของการเปิดบ่อนการพนันอย่างถูกต้องตามกฎหมายในประเทศไทย
แต่มันติดใจไอ้ประเด็นที่มีการพาดพิงเรื่องของการแอบอ้างสถาบันเบื้องสูงนั่นเองนะคะ